คุณผู้ชมคะถ้าคุณผู้ชมสังเกตที่มุมจอของเราเนี่ยก็จะมีขึ้นตัวเลขของผู้ติดเชื้อ
คุณผู้ชมอาจจะสังเกตแล้วว่าเอ๊ะมันเพิ่มขึ้นเมื่อวานยังสี่สิบแปดอยู่เลย
วันนี้มาเป็นห้าสิบแล้วนะคะเราเจอผู้ติดเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่เพิ่มขึ้นอีกสองรายแล้วค่ะ
ส่วนมาตรการส่งคนไทยที่กลับจากเกาหลีใต้ไปยังฐานทัพเรือสัตหีบ
ต้องบอกว่ามาช้ายังดีกว่าไม่มาวันนี้เริ่มแล้วนะคะวันแรก
มีการคัดกรองแล้วก็คือถ้าใครที่เดินทางมาจากพื้นที่เสี่ยงเนี่ย
ลงสนามบินปุ๊บส่งตัวเข้าฐานทัพสัตหีบที่เขาจัดเตรียมเอาไว้ทันทีเลยนะคะ
นายสาธิตปิตุเตชะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขบอกค่ะว่า
กระทรวงมีการวางระบบจัดส่งคนไทยที่เดินทางกลับจากเกาหลีใต้ไปยังฐานทัพเรือสัตหีบแล้ว
เพื่อเฝ้าระวังโรคโควิด สิบเก้า เป็นเวลา สิบสี่ วันนะคะ เที่ยวบินแรกเนี่ยเข้ามาตอนบ่ายโมง
มาประมาณสองร้อยคนทุกคนก็ถูกคัดกรองที่สนามบิน
แล้วก็จะมีรถนำตัวส่งไปยังฐานทัพเรือสัตหีบค่ะเพราะว่าจะต้องมาแยกกันว่า
มาจากพื้นที่เสี่ยงสูงอย่างเมืองแทกูแล้วก็คยองซังหรือเปล่า
ถ้าใช่ก็ต้องถูกกักตัวในฐานทัพเรือสัตหีบนะคะ โฆษกกระทรวงกลาโหมเองก็ยืนยันค่ะว่า
กองทัพเนี่ยจัดพื้นที่เอาไว้เฉพาะสำหรับกักตัวผู้ที่มาจากประเทศสุ่มเสี่ยง
ไม่ได้ใช้พื้นที่ทหารอาคารรับรองหาดเจ้าสำราญจังหวัดเพชรบุรี
ไม่ได้ใช้อาคารรับรองเบาะฝ้ายแล้วก็สวนสนประดิพัฒน์ที่ประจวบคิริขัน
ให้เป็นพื้นที่ควบคุมโรคแต่อย่างใดเพราะฉะนั้นสบายใจกันได้นะคะ
ด้านนายภาคภูมิเดชหัสดินนักเทคนิคการแพทย์เจ้าของเพจหมอแหลปแพนด้า
โพสต์เฟซบุ๊คถึงการทำงานของนักรังศรีเทคนิค
ปฏิบัติงานเอ็กซาเรย์ที่สถาบันบำราชนราดูนนะคะ
ก็เป็นคนที่ต้องดูแลผู้ป่วยที่ติดโรคโควิดสิบเก้านี่แหละ
เขาบอกว่าตอนนี้เจ้าหน้าที่อ่อนล้ามากจะต้านโควิดสิบเก้าไม่ไหวแล้ว
ขอกำลังเสริมหน่อยค่ะอยากได้นักรังสีเทคนิคมาช่วยงานในลักษณะพาร์ทไทม์นะคะ
มีอัตราค่าตอบแทนตามระเบียบราชการก็คือหนึ่งผลัดทำงานแปดชั่วโมงอยู่ที่หกร้อยบาทค่ะ
ใครที่รู้จักหรือว่าอยากจะเข้าไปช่วยเหลือเนี่ยก็ตอนนี้ขาดแคลนนะคะ
วันที่เจ็ดมีนาคมนะคะผู้ป่วยยืนยันติดเชื้อรักษาในโรงพยาบาลสิบแปดราย
กลับบ้านแล้ว สามสิบเอ็ด ราย เสียชีวิต หนึ่ง รายค่ะ
แล้ววันนี้ขออภัย สี่สิบแปด รายนะคะ วันนี้อย่างที่บอกไปว่าพบผู้ป่วยรายใหม่เนี่ย
รายทำให้ตอนนี้มีผู้ป่วยสะสมอยู่ที่ห้าสิบรายแล้วนะคะ
โดยทั้งสองรายที่ติดเชื้อใหม่เนี่ยเป็นชายไทยอายุสี่สิบปีทั้งคู่
เป็นพนักงานบริษัทที่เดินทางไปดูงานที่อิตาลีหกคน
เดินทางเข้าประเทศมาสองมีนาคมค่ะพบว่ามีไข้สามราย
หนึ่งในสามตรวจพบเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ในวันที่ห้ามีนาคม
แล้วก็พบมาอีกสองรายวันนี้รวมเป็นสามส่วนอีกสามคนที่เหลือยังไม่พบเชื้อนะคะ
แต่ก็ยังอยู่ระหว่างการเฝ้าระวัง ถ้าดูยอดของผู้ติดเชื้อทั่วโลกวันนี้เนี่ย
อย่างที่เรารายงานกันไปนะคะว่าทะลุแสนรายเรียบร้อยแล้วจำนวนผู้ติดเชื้อทั่วโลกอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง รายค่ะ
ประเทศที่มีผู้ติดเชื้อสูงสุดรองจากจีนก็คือเกาหลีใต้ ตามมาด้วยอิหร่านแล้วก็อิตาลีนะคะ
ผู้เสียชีวิตรวมทั่วโลกอยู่ที่ สามพันสี่ร้อยแปดสิบหก ราย อันดับหนึ่งยังคงเป็นที่ประเทศจีนค่ะ
อยู่ที่ สามพันเจ็ดสิบ ศพ ตามมาด้วยอิตาลีแซงหน้าเกาหลีใต้แล้วก็อิหร่านไปแล้วนะคะ เสียชีวิต หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ศพ
แต่มีข่าวดีนะคุณผู้ชมในช่วงเวลาที่หลายคนกำลังตื่นตระหนกกันอยู่ตอนนี้
ทางการจีนออกมาประกาศแล้วนะคะว่าเรื่องของวัคซีนในการที่จะสร้างภูมิคุ้มกันภูมิคุ้มกันต้านโรคโควิด สิบเก้า เนี่ย
น่าจะสามารถนำมาใช้ได้ในเดือนหน้า คือมันยังอยู่ในขั้นตอนการทดลองแหละ อืมค่ะ
แต่ว่าอาจจะมีการเอามาใช้ฉุกเฉินกับคนไข้รายหนักในช่วงเมษายนก่อน
เพื่อเป็นการเร่งการทดลองในคนให้เร็วขึ้นด้วย และถ้าเกิดว่ามัน work จริง ๆ ก็เชื่อว่า ปีนี้ยังไงก็น่าจบ
ใช่อันนี้คือเป็นวัคซีนป้องกันนะเป็นการป้องกัน